เอาละค่ะคุณค่ะดิฉันขอเปลี่ยนอารมณ์มาสักนิดนึงนะคะ

นางเอกวิกหมอชิดที่ดังที่สุดเป็นกระแสที่สุดต้องเธอคนนี้ค่ะ

เพราะเธอนั้นมีข่าวเรื่องราวความรักกุ๊บกิ๊บ

ร็อกเกอร์คุณเสกโลโซ
บอกว่าเธอเป็นผู้ที่ทำให้หัวใจของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่เสกโลโซ
กลับมาเหมือนสิบสี่อีกครั้ง

ก็สองคนนี้นะคะทั้งคุณเสกแล้วก็คุณแซนวิชนะคะ
อายุห่างกันตั้งสิบเจ็ดปีนะคุณ
เมื่อเช้านี้เขามาออกรายการที่คุณสุภาพด้วย

ออกมาเคลียร์ให้เราติดตามหลายต่อหลายประเด็นเลย
คือมันมีประเด็นนึงที่คนเขาเอาไปพูดกันเยอะก็คือ
คุณเสกเขาบอกว่าเขาประทับใจน้องแซนวิชตรงที่ว่า
น้องแซนวิชเนี่ยเก็บที่นอน
หลายคนก็เลยตีความกันไปต่างนานา
แต่ว่าความจริงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังดีไหม

จริงตอบทอด

แต่ว่าวันนั้นคือมีการแลกไลน์กัน
แล้วพี่เสกก็บอกว่าเออเดี๋ยวเสร็จแล้วก็คือ

เพราะว่าแซนวิชปูที่นอน
ดูแลที่หลับที่นอนให้

คือตอนนี้คนก็เลยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่ได้ถึงขนาดที่ทุกคนคิดไปไกลขนาดนั้น

คือเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างข่าวก่อนหน้านั้น
คือก่อนหน้านั้นเราเรายังไม่เคยเจอเขาไง
แต่เราที่เราเจอนะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่
แล้วคุยแล้วก็รู้สึกสบายใจคนเรา

เขาอาจจะปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้น

เหมือนเราเจอกันแล้วเราได้มาพูดคุยกันอะไรอย่าง
แล้วจะต้องจบชีวิตอยู่กับพี่เสกนะอะไร

อนาคตข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้

เรื่องราวความรักเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่

ทันทีมันวางแผนไม่ได้แต่ว่าเราต้องดูดูไปเนาะเอาใจช่วยด้วย
ว่าในอนาคตสองคนนี้จะครองรักกันได้ยังไงบ้าง
ถูกต้องเป็นกำลังใจให้นะมีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมาว่า

ก็บันเทิงไทยรัฐของเราก็ขอให้พี่เสกมีความสุขมากๆด้วยเช่นเดียวกัน